ที่มีหนุ่มญี่ปุ่นคนหนึ่งเขามีความสามารถในการจำเรื่องจำอะไรทุกอย่างเป็นภาพถ่าย
แล้วก็ไปจำเลขบัตรเครดิตของลูกค้าเอาไปใช้ซื้อของซื้อของจนโดนจับไป
เมืองไทยก็มีเหมือนกันนะคะแต่อันนี้ไม่ได้ใช้ความจำอะไรค่ะ

ใช้วิธีการเวลาที่ลูกค้ามาจ่ายเงินใช้บัตรจ่ายใช่ไหม
ทั้งวันหมดอายุของบัตรแล้วก็เรื่องของบัตรประชาชน
ทำสำเนาไว้หมดเลยคุณเขาทำแบบนี้มาสามปีเนี่ย
ทำจนมีเงินซื้อบ้านซื้อรถหรูสามคันเมื่อกี้เห็นใช่ไหมมินิ

วิธีการของเขาก็คือใช้เอาบัตรเหล่านี้ไปสั่งซื้อของออนไลน์แล้วก็เอาไปประกาศขาย

มูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยประมาณสิบล้านบาท
หลังจากได้เงินมาแล้วเนี่ยสามารถมาซื้อบ้านเงินสด
ซื้อรถราคาเป็นล้านด้วยเงินสด
ครับ ก็อาศัยความที่เขาเป็นพนักงานของ ค่ายมือถือค่ายหนึ่ง
เวลามีลูกค้าไปติดต่อชำระ ค่าใช้บริการนะครับ ใช้บัตรเครดิตนะครับ

โอ้โหซื้อบ้านเงินสดสองล้านลดอีกหลายคันด้วยนะ
เงินสดสองสามล้านนะคะเขาบอกว่าทำไมมันถึงมีเงินเยอะได้ขนาดนี้สิบกว่าล้านบาท
เพราะของที่เขาสั่งมาเนี่ยเมื่อสักครู่เห็นไหมรองเท้ากีฬายี่ห้อหนึ่งรุ่นขายาก
หายากคู่ละสองหมื่นกว่าบาทอย่างนี้ซื้อมาตั้งหลายคู่
กระเป๋าแบรนด์เนมเอยนาฬิการูเอ่ย
เป็นหลายแสนบาทเนี่ยคุณดูแบรนด์ละกัน

ถึงได้มีเงินซื้อบ้านเงินสดซื้อรถเงินสด
วิธีการหลายคนบอกมันก็น่าจะตามเจอได้ง่ายหรือเปล่า

เขาเป็นพนักงานหน้าเคาน์เตอร์เก็บเงินค่ายโทรศัพท์มือถือ

แล้วสั่งซื้อสินค้าตามเว็บไซต์ต่างประเทศ

พอสินค้าส่งมาที่อยู่ปลอมมันไม่มีคนรับนี่
สินค้าจะถูกตีกลับไปที่ศูนย์ส่งสินค้าใช่ไหม

เขาจะปลอมแปลงเอกสารใบมอบอำนาจ
แล้วจ้างวินมอเตอร์ไซค์อีกทอดนึงไปรับให้

หลังจากนั้นก็เอาสินค้าไปประกาศขายตามเฟซบุ๊กนี่แหละค่ะ

แล้วก็ส่งไปฝากสารอาญาธนบุรีดำเนินคดีแล้ว

ใครที่มีบัตรเครดิต
ว่าเงินจำนวนนี้ออกจากบัตรเครดิตคุณไป
ขอบคุณที่คุณใช้บริการด้วยเงินยอดจำนวนนี้

เราจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มีใครขโมยบัตรเราไปใช้แล้วไปรูดซื้อของต่างนานาแบบนี้หรือเปล่า เป็นสิบ
ล้านอะ ทำมาเยอะมากอะ ใช่